ขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเก้า เนี่ย
ก็กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าประเทศไทยจะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาว
แต่คุณผู้ชมครับภูเก็ตเนี่ยฝนยังตกหนักติดต่อกันอยู่เลยนะคะ
แล้วก็พื้นที่ป่าตองปรากฏว่ามีน้ำท่วมท่วมแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ภูเก็ตปีนี้เจอหลายรอบมากจริงๆล่าสุดเป็นแบบนี้นะคะที่ป่าตอง
แล้ววันนี้การจราจรติดขัดทั้งเมือง นี่คือสภาพอากาศที่ภูเก็ตนะคะ
ตอนช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาประมาณนี้นะคะฝนตกหนักติดต่อกันสามสิบนาที
ถนนเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะพื้นที่หาดป่าตองนะคะที่กระทู้ ครับ
น้ำท่วมขังผิวการจราจรในถนนหลายเส้นรถเล็กลำบากหน่อยค่ะ
นักท่องเที่ยวตรงนั้นต้องรีบกลับบ้านเลยค่ะกลับที่พักนะคะ
ร้านตึกพาณิชย์บ้านประชาชนตรงนั้นก็ถูกน้ำท่วมไปด้วยนะคะ
โดยเฉพาะสถานีตำรวจภูธรเมืองป่าตอง น้ำท่วมขังสูง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ของกลางโอ้โหตรงนั้นก็จะต้องมีรถของกลางใช่ไหม
ขนไม่ทันค่ะถูกน้ำท่วมค่ะ
เพราะว่าจอดอยู่ตรงลานจอดเก็บของกลางเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
รถของกลางนี่คือมันก็ จริงๆมันก็ยังมีความสำคัญอยู่
อยู่ในคดี เออใช่แต่ว่าไม่ทันอะเพราะมันเยอะมาก
ใครจะมาย้ายล่ะ ใครจะย้ายเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงเอาจริงรถตำรวจเองก็โดนนะคะรถเก๋งสายตรวจสองคัน ครับ
จอดอยู่ลานหน้าจอดรถหน้าสภเนี่ยก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันเสียหายเหมือนกัน
เคลื่อนเคลื่อนรถไม่ทันเนี่ยค่ะจมน้ำแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตรงทางเข้าสพป่าตองเนี่ยมันมีคลองด้วย
ก็เลยทำให้น้ำเอ่อล้นจากลำคลองไหลเข้าท่วมลานจอดรถและทางเข้าสภ.อย่างรวดเร็ว
ไม่ทันจริงคุณผู้ชม ภูเก็ตเนี่ยถ้าเราจำกันได้
สองเดือนที่ผ่านมาน้ำท่วมแบบนี้ไม่ต่ำกว่าสิบรอบแล้วนะคะ ครับ
โอ้ปีนี้ หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะ อืม เนี่ยดูสิฮะ